มาที่เรื่องของเหตุการณ์ความสูญเสียอีกหนึ่งเหตุการณ์สะเทือนขวัญสะเทือนใจมาก
พาดหัวข่าววันนี้หน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะฮะ
เก้งเผือกหายจุดชนวนนายสัตวแพทย์ฆ่าครั่งผอสวนสัตว์
ท่านโดนยิงไปหลายนัดเหมือนกันคุณผู้ชมสุดท้ายเป็นเรื่องของเก้งเผือกที่หายไป
แล้วก็มีทางด้านของนายสารแพทย์ถูกสั่งย้ายจากการหายไปของเก้งเผือก
แต่ดูเหมือนว่าเขาไม่พอใจสติแตกก็เลยเอาปืนเนี่ยไปยิงผู้อำนวยการองค์การสวนสัตว์จนเสียชีวิต
เก้งเผือกเนี่ยเป็นสายพันธุ์พระราชทานคุณผู้ชมนะฮะย้อนกลับไปดูเหตุการณ์เมื่อวานตอนเช้าก่อน
นายสุริยาแสงพงศ์ภูมิในการองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทย
ในพระบรมราชุปธรรมถูกยิงด้วยปืนเก้ามมหลายนัด
โดนศีรษะไปสองนัดลำตัวสิบสองนัด
รวมทั้งหมดเนี่ยโดนตัวเข้าไปสิบสี่นัด
ในจุดเกิดเหตุไปเจอปลอกกระสุนปืนตกอยู่สิบเก้าปลอก
ทางด้านของพอองค์การสวนสัตว์นอนเสียชีวิตอยู่บนชั้น๒
ในห้องทำงานของ ผู้อำนวยการองค์การสวนสัตว์ที่สงขรา
เป็นเจ้าหน้าที่สวนสัตว์ที่สงขรา
และตำแหน่งเป็นถึงหัวหน้าฝ่ายอนุลักษ์วิจัยและสุขภาพสัตว์
ก็ไม่ใช่ย่อยหมายถึงว่าตำแหน่งทั้งสองท่านนะฮะก็สูงทีเดียว
หลังก่อเหตุตัวผู้ก่อเหตุกลับไปที่บ้านพักนะฮะอยู่ในสวนสัตว์
ห่างจากจุดเกิดเหตุสักประมาณสองร้อยเมตรนี่ในห้องนี้
ใช้ปืนกระบอกเดียวกันยิงตัวตายอันนี้เป็นห้องนอนของลูกชายเขา
อยู่บนชั้นสองของบ้านนะแต่เป็นบ้านพักที่สวนสัตว์คาด
ว่าสาเหตุมันเกิดจากการที่ นะผู้เสียชีวิตคนแรกเนี่ยผู้อำนวยการเนี่ย
มีคำสั่งย้ายผู้ก่อเหตุไปประจำที่องค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทย
ในช่วงที่นายสุริยาลงไปตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีลูกเก้งสายพันธ
พระราชทานสองตัวเป็นลูกเก้งเผือกที่อยู่ในส่วนจัดแสดงที่สงขรา
มันหายไปอย่างมีเงื่อนงำแล้วมันหายได้ยังไง
คนที่ดูแลก็ต้องมีส่วนรับผิดชอบหรือว่าต้องโดนตรวจสอบ
ทีนี้ย้อนกลับไปวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยนะคือก่อนหน้าจะเกิดเหตุหนึ่งวันเนี่ย
เพิ่งจะออกคำสั่งโยกย้ายข้าราชการและเจ้าหน้าที่สวนสัตว์สงขรา
ออกจากพื้นที่รวมสามคนด้วยกัน
ก็คือมีนายเฉลิมวุฒิเกษตรสมบูรณ์
ท่านนี้เป็นภูมิในการสวนสัตว์สงขรา
นายภูวดลสุวรรณะอันนี้ผู้ก่อเหตุ
ตำแหน่งเป็นหัวหน้าฝ่ายอนุรักษ์วิจัยและสุขภาพสัตว์
และคนที่สามคือนายอุทัยภูญรัฐ
หัวหน้าโภชนาการสัตว์รักษาการหัวหน้าฝ่ายบำรุงสัตว์
มีคำสั่งให้มีผลห้าตุลาคมก็คือวันพรุ่งนี้นะวันจันทร์
ทีนี้ลูกชายเนี่ยพอรู้ว่าพ่อเนี่ยนะฮะไปก่อเหตุยิงผู้
ในการองค์การสวนสัตว์เนี่ยรีบเดินทางไปเลย
เดินทางมาจากอำเภอสิงหานครพอไปถึงบ้าน
ได้ยินเสียงดนตรีไทยโบราณที่พ่อชอบ
เปิดออกมาจากมือถือรู้เลย
นั่นคือพ่อผมที่อยู่ในบ้านนะ
เข้าไปหาหวังจะพูดคุยเกลี้ยกล่อม
เพราะรู้แล้วพ่อยิงคนตายมานะฮะแต่พอเดินขึ้นไปบนห้อง
พบว่าพ่อเอาปืนกระบอกเดียวกันยิงตัวตายไปแล้วฮะ
นี่แหละครับขณะที่นางชนิตามาละวันโน
คนนี้เป็นเพื่อนร่วมงานของนายสัตวแพทย์ภูวดลเล่าแบบนี้นะครับ
ผู้ก่อเหตุทำงานที่นี่มาตั้งแต่ปี
เดี๋ยวนะเกือบยี่สิบห้าปีนะ ยี่สิบสี่ปีได้ ใช่ครับ
เป็นคนน่ารักนะครับรักในการทำงานมาก
ชอบอ่านหนังสือไม่เคยเห็นว่ามีนิสัยใจร้อน
คุณผู้ชมสังเกตไหมครับเหตุการณ์แบบนี้พอเกิดขึ้นเนี่ย
จริงคนก่อเหตุเดิมไม่ได้มีนิสัยใจร้อนเลยนะ
มันต้องมีปัจจัยครับมันต้องมีปัจจัย
ช่วงเช้าก่อนเกิดเหตุเนี่ยยังเห็นว่าผู้ก่อเหตุกับผู้เสียชีวิตเนี่ย
ไปดูกรงเก้งหม้อครับ
เพื่อตรวจสอบว่าจะมีความเชื่อมโยงกับลูกเก้งเผือกที่หายไปหรือเปล่า
จนทั้งคู่เนี่ยกลับมาที่ห้องทำงานครับ

แต่คาดว่าตอนคุยกันเนี่ยอาจจะเกิดบันดาลโทษะกัน
แล้วก็การก่อเหตุนี้ก็เลยเกิดขึ้นครับ

ตอนนี้หมอมีความหนักใจเกี่ยวกับเรื่องว่าเขาจะไปเชื่อมโยงเกี่ยวกับการหายลูกเก้ง
ไม่ค่ะเพราะว่าเขาไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของการหาอยู่แล้ว
เรื่องหายเนี่ยหมอไม่หมอไม่คิดตรงนั้นนะตัวหมอเองไม่ได้คิดตรงนั้นหรอก
ที่จะให้พอสุริยาตรวจสอบชัดเจน
หลักฐานเป็นไปตามการชนสูตรนะคะมันจะมีการชนสูตรอยู่
มีใบบันทึกสัตว์ป่วยสัตว์ตายจากคนเลี้ยงหัวหน้างาน
บังคับบัญชาก็มีตามลำดับชั้นของเขาอยู่แล้ว
สาเหตุอะไรทำไมทำไมถึงต้องมีคำสั่งย้ายเป็นย้ายชั่วคราว

นี้ ไม่แน่ใจค่ะเพราะว่า
ตัวคำสั่งพี่ก็ยังไม่เห็นเลยอะค่ะ
นี่แหละครับพี่ชะนิตาเนี่ยเล่าอีกนะครับว่าก่อนเกิดเหตุ
นายภูบดลเนี่ยโทรไปลาภรรยานะ

โทรไปลาภรรยาซึ่งอยู่ในอาคารสำนักงานที่เกิดเหตุด้วยนี่แหละ

คือภรรยาเนี่ยเป็นลมไปทันทีเลยที่รู้ว่าสามีก่อเหตุนะฮะตอนนั้น
ส่วนสาเหตุที่เลือกจบชีวิตในห้องนอนของลูกชายเพราะอะไรรู้ไหม

เป็นลูกคนแรกและเป็นลูกคนที่เขารักมาก
เขียนจดหมายสั่งเสียเอาไว้ด้วยครับ
บอกว่าของต่างพ่อเก็บเอาไว้ที่ไหน

แล้วก็วางตังค์เอาไว้ด้วย สามพัน บาท
นี่แหละฮะที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่แหละครับ

มาดูพยานแวดล้อมบ้างเขาว่ายังไงกันนะฮะ
ซึ่งลงพื้นที่ไปตรวจสอบเรื่องเก้งเผือกที่หายไป

คุณเฉลิมวุฒิเนี่ยนะครับเป็นผู้ในการสวนสัตว์สงขลา
แล้วก็นายสัตวแพทย์ภูวดลผู้ก่อเหตุเข้าไปสอบถาม

คือคุณภูวดลต้องคิดอะไรไว้แล้วล่ะ

เฉลิมวุฒิเดี๋ยวออกไปก่อนนะ
อยากจะคุยกับท่านผอเป็นการส่วนตัว
ลักษณะคือเตรียมการมาก่อน สัญลักษณ์มาแล้วนะ

สักพักเสียงปืนดังขึ้นครับคุณผู้ชมครับ
คาดกันว่าสาเหตุน่าจะมาจากนายภูวดลไม่พอใจที่ถูก
นายสุริยะสั่งย้ายกระทันหัน
โดยให้ไปปฏิบัติงานในหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญสวนสัตว์
สังกัดสำนักอนุรักษ์แล้วก็วิจัยแทน
เนื่องจากคือที่ย้ายไม่ได้ย้ายเพราะว่ามีความผิดหรืออะไรนะ
เขาบอกว่าเนื่องจากไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับกรณีที่เก้งเผือกทั้งสองตัวเนี่ย
มันหายไป เออนี่แหละฮะนะครับ อ๋อ
ทีนี้ไปสำรวจตรวจสอบเพิ่มเติมค่ะเราไปหาข้อมูลนะคะว่าเก้งเผือกในสวนสัตว์สงขลาเนี่ย
มีทั้งหมดกี่รุ่นมีทั้งหมดกี่ตัวนะคะ ข้อมูลได้มาแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
สำหรับเก้งเผือกพระราชทานที่สวนสัตว์สงขลานั้นมีสามรุ่นด้วยกัน
ตัวแรกชื่อว่าคุณเทียน คุณเทียนเนี่ยได้รับพระราชทานจากสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์
พระบรมราชินีนาฏพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะคะ
ซึ่งคุณเทียนเสียชีวิตไปแล้วก่อนหน้านี้นี่ไม่ได้มีปัญหานะคะ
ส่วนรุ่นที่สองชื่อว่าคุณมูมูเป็นเพศผู้แล้วรุ่นที่สามนี่แหละที่มีปัญหา
ชื่อว่าคุณภูมิแล้วก็คุณภาค ซึ่งถือเป็นความสำเร็จในการเพาะเลี้ยงขยายพันธุ์โดยธรรมชาติของสวนสัตว์สงขลา
แต่ว่าปัจจุบันสวนสัตว์สงขลาตอนนี้นี่ค่ะเหลือตัวเดียว ชื่อว่าคุณมูมูเป็นรุ่นสองนะคะครับ

สวยค่ะคุณภาคหายไปเมื่อเดือนกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามเดือนที่แล้ว
แต่มีหลักฐานชัดเจนว่าคุณภาคเนี่ยถูกงูเหลือมกินจนตาย
ส่วนคุณภูมิหายไปเหมือนกันค่ะหายไปจากส่วนจัดแสดงเมื่อกุมภาพันธ์
ตอนนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ระดมกำลังกันค้นหาแต่ก็ไร้วี่แวว
จนกระทั่งสองเดือนต่อมาค่ะคือในเดือนเมษาหกสาม
มีคนไปพบซากสัตว์ที่เหลือเพียงเนื้อแห้งติดกระดูกถูกใบไม้ทับถมอยู่
ภายในส่วนจัดแสดงเก้งเผือกทีนี้ก็เลยทำให้ผู้บริหารในสวนสัตว์จังหวัดสงขลาเนี่ยนะคะ
สวนสัตว์จังหวัดสงขลาเนี่ยสันนิษฐานณตอนนั้นนะว่าอาจจะเป็นกระดูกของลูกเก้งเผือกที่หายไป
สาเหตุก็คล้ายกันก็คืออาจจะเป็นเพราะว่างูกินหรือเปล่างูไปฉกมันหรือเปล่านะคะ
เรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมต้องสำรวจตรวจสอบในเชิงลึกนะคะ
สำนักข่าวอิสรารายงานข้อมูลเพิ่มเติมน่าสนใจบอกว่าได้รับการยืนยันจากแหล่งข่าวระดับสูงในองค์การสวนสัตว์ว่า
ในช่วงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สวนสัตว์สงขลาได้ทำหนังสือถึงกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
เพื่อขอให้ตรวจสอบซากกระดูกดังกล่าวก็คือซากกระดูกที่มีคนไปเจอเมื่อกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ตอนนั้นคาดว่าน่าจะเป็นซากกระดูกของคุณภูมินะคะซึ่งผลการตรวจสอบ ประเด็นมันอยู่ตรงนี้
ผลการตรวจสอบพบว่ากระดูกที่พบเนี่ย เป็นของเก้งสายพันธุ์ธรรมดานั่นแปลว่าไม่ใช่ของคุณภูมิถูกไหมคะ

คำถามคือคุณภูมิหายไปไหนเก้งเผือกที่ชื่อว่าคุณภูมิหายไปไหนค่ะ
ทีนี้แหล่งข่าวนะฮะแหล่งข่าวที่มาจากผู้บริหารองค์การสวนสัตว์เนี่ยเขาบอกว่ายืนยันว่ากรณีสวนสัตว์สงขลาเนี่ยตรวจสอบพบซากกระดูกเก้งแล้วไม่มีการรายงานเข้าไปยังส่วนกลางรับทราบ
ทำให้สวนสัตว์สงขราถูกตั้งข้อสงสัยอย่างมาก
มีใครหรือเปล่าที่ต้องการทำอะไรเพื่อปกปิดหลักฐานที่ลูกเก้งเผือกสายพันธุ์พระราชทานหายไปหรือไม่

ถ้าเกิดว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นที่สวนสัตว์สงขลา มันมีอะไรเกิดขึ้นผิดปกติคุณต้องรายงานไปที่ส่วนกลางถูกไหมคะ สอง
ถ้าซากกระดูกเก้งที่พบไม่ใช่ลูกเก้งเผือกแล้วเก้งเผือกหายไปไหน
แล้วเก้งที่ซากกระดูกอันนั้นเป็นเก้งที่มาจากไหนด้วย
ถ้าซากกระดูกเก้งที่พบเป็นเก้งในสวนสัตว์ตัวใหม่ที่ตายลงแล้วทำไมถึงไม่มีการรายงานข้อมูลเรื่องนี้ไปให้ส่วนกลางรับทราบเช่นเดียวกัน
คุณหมกเม็ดอะไรหรือเปล่า อ่าแล้วสี่
เก้งเผือกที่เราตามหาอยู่เนี่ย มันนอกจากเก้งที่หายไปแล้วเนี่ยมีสัตว์ตัวอื่นชนิดอื่นมันหายอีกหรือเปล่า เออ
ที่ไม่มีการรายงานไม่ว่าจะเป็นม้าลายอะไรก็ตามทีเนี่ยมันหายหรือเปล่า

สวนสัตว์ของรัฐกำลังถูกคนบางกลุ่มใช้เป็นฐานในการฟอกสัตว์ของขบวนการลักลอบค้าสัตว์ที่ผิดกฎหมายหรือไม่

รู้ว่าลูกเสือหายไปก่อนอันนี้กี่ตัวหรือเปล่าก็ไม่ทราบ
นอกจากนี้มีรายงานด้วยว่าเมื่อปี สี่เจ็ด นกแก้วในสวนสัตว์เนี้ยในส่วนจัดแสดงเนี้ยหายไป สิบ ตัว
มูลค่าครั้งนั้นนับล้านบาท
ซึ่งครั้งนั้นได้มีการแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสพเมืองสงขราแล้วจนกระ
ทั้งจับกลุ่มได้ผู้ที่ไปรับซื้อนกแก้วมาแล้ว แล้วได้นกแก้วกลับคืนมา ครั้งนี้ก็ไม่รู้ว่ามันจะซ้ำรอยนั้นคือเป็นการเอาลักลอบเอา ออกไปขายหรือเปล่า นะครับ อืม ครับ อืมครับใช่ฮะต้องตามกันต่อนะครับ ว่ามูลเหตุจูงใจที่ทำให้เกิดเรื่องนี้คืออะไรนะครับแล้วก็เก้งเผือกมันหายไปไหน เป็นประเด็นใหญ่เลยนะ อืม ค่ะ